ส่วนชุมชนในตลาดอำเภอบางสะพานก็เริ่มกลับมาทำการค้าขายตามปกติแล้วนะครับ
ขณะที่โรงเรียนอนุบาลบางสะพานที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างหนัก
วันนี้ก็ได้เปิดทำการเรียนการสอนแล้ว
แม้ว่าจะยังมีอุปกรณ์การเรียนรวมถึงอาคารบางส่วนเสียหายไป
ติดตามเรื่องนี้จากคุณรัชนีคำนึงควรครับ
คุณผู้ชมคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้คือบริเวณหลังโรงเรียนอนุบาลบางสะพานนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่รับน้ำเต็มจากคลองบางสะพาน
ซึ่งแม้ว่าทางโรงเรียนจะพยายามทำเขื่อนดินกั้นน้ำ
แต่ว่าน้ำในปีนี้นะคะมาจำนวนมหาศาลแล้วก็มาแรงมาก
พัดเอาเศษดินหินทรายเข้ามาในโรงเรียนสร้างความเสียหายอย่างมากนะคะ
โดยเฉพาะอาคารที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นอยู่นี้นะคะ

และถือเป็นอาคารหนึ่งในห้าที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งสภาพในขณะนี้นะคะแม้ว่าจะผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์
แต่ว่าร่องรอยความเสียหายนั้นยังมีอยู่ให้เห็นนะคะ

ด้านหลังนะคะนั่นก็คือภาพของอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอน
ซึ่งถูกน้ำพัดเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
โรงเรียนทำความสะอาดแล้วก็นำมากองไว้ที่บริเวณหลังโรงเรียน

และแม้ว่าจะผ่านพ้นมาแล้วหนึ่งสัปดาห์เต็ม
และวันนี้กลับมาทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ
แต่ว่าสื่อการเรียนการสอนของนักเรียนนั้นยังถือว่าขาดแคลนอยู่มากค่ะ
จะเปิดทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา
แต่ในเช้าวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่โรงเรียนอนุบาลบางสะพาน
กลับมามีสภาพแวดล้อมสะอาดเรียบร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้สำหรับการเรียนการสอน

แต่ก็ได้รับบริจาคมาแล้วส่วนหนึ่ง
โดยนายวิโรธโตแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางสะพานเปิดเผยว่า
แม้จะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
แต่ขณะนี้ยังมีอุปกรณ์การเรียนการสอนบางส่วนที่ยังไม่เพียงพอ
โดยเฉพาะหนังสือในห้องสมุดที่เสียหายไปกับเหตุการณ์น้ำท่วมเกือบทั้งหมด
ย่านการค้าโดยรอบพ่อค้าแม่ค้าเริ่มกลับมาค้าขายกันบ้างแล้ว แม้บางร้านข้าวของ
จะเสียหายไปกับเหตุการณ์น้ำท่วม อย่างเช่น
วันนี้เธอต้องทยอยซักล้างและคัดทิ้ง
รองเท้าบางส่วนและนำมาขายเลยหลังแบบขาดทุน
เพื่อนำเงินมาใช้อย่างชีพ ขาดทุนทั้งหมดค่ะ ขาดทุนค่ะ
เราต้องคัดทิ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ขายไม่ได้ทั้งหมดค่ะ
เลก็ไม่ได้ทั้งหมดคือเลนี่ก็คือขาดทุนอยู่แล้วค่ะ
บางทีคนเราไม่ได้โชคดีทุกเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
สู้อยู่แล้ว แม้ว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะคะ
จะทำให้บางครอบครัวหรือว่าบางร้านค้า
นั้นแทบสิ้นเนื้อประดาตัว แต่พวกเขาก็ยังพอจะมีรอยยิ้มอยู่บ้าง
ส่วนหนึ่งก็เพราะน้ำใจคนไทยทั่วประเทศ
ที่ส่งต่อความช่วยเหลือมายังอำเภอบางสะพานแห่งนี้ค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ